ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นซีรีส์ที่มาจากแดนมังกรค่ะ
ไปทำความรู้จักกับนักแสดงนำให้มากขึ้นดีกว่า

ก่อนอื่นเลยค่ะขอให้แนะนำตัวเองกันหน่อยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ I'm 曲卫州。
It's glad to see you. I'm Timmy โจโจ Yes. สวัสดีครับเอ่อผมผม ชื่อ
喷吃喷吃林林峰松拉啾啾。
รักชุบชุบชุบ มีแถมด้วยนะคะรัก

ถามก่อนเลยว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่มาเมืองไทยหรือเปล่าคะ?

แล้วรู้ไหมว่าตัวเองเนี่ยโด่งดังมากเลยที่เมืองไทย

觉得觉得很荣幸，然后没有想到。

เห็นหน้าอ่อนๆแบบนี้ขอถาม
หน่อยละกันว่าเรียนมัธยมหรือว่าตอนนี้
เรียนมหาลัยแล้วนะคะเล่าให้เราฟังหน่อย

อืมรู้ไหมว่าดังมากเลยตอนนี้
我我也是在读大学生，我大读大一，我们俩都是大一。 We are senior.
อืมเอาล่ะมาเมืองไทยทั้งทีก็ต้องลองชิม

ได้ชอบอาหารไทยหรือว่าลองชิมอาหารไทยอะไรบ้าง
รือยัง 呃，我最喜欢的是猪颈肉。
咖喱蟹 อ๋อ ชอบต้ม
ยำกุ้งแล้วก็ปูผัดผงกะหรี่นั่นเองที่
นี้กินอาหารไทยแล้วเราลองพูดภาษาไทยกันบ้างดี

ผมชอบผู้หญิงไทย
ผมชอบไทย。

Yeah. ของฉัน Point Thai.

คนน่ารัก 很可爱。 อ่า

ผมละ Try.

ผมรักเมืองไทย
เท่านี้แหละค่ะพอหอมปากหอมคอนะคะ

อยากถามสเปคสาวๆเลยดีกว่า

เพราะตอนนี้เนี่ยมีแฟนคลับหลายคนอยากรู้เลย
และตอนนี้ค่ะมีแฟนคลับมากมายเลย
ทั้งผู้หญิงรวมถึงผู้ชายด้วย

为呃，也是挺。

荣幸的，因为一开始觉得就是可能只有女的女孩的粉丝，没有想到有 boy boy fan。
นอกจากผลงานที่เราได้รู้จักกันนะคะซีรีส์ยอดฮิตแล้วค่ะ
ตอนนี้มีผลงานอะไรอื่นให้แฟนได้ติดตามบ้าง

下来我会在呃五月初，然后发行。
我的第一张专辑 E P，呃，然后呢。
会在呃五月底吧，可能会。
接一个戏，一个电影，然。

签唱粉丝见面会。

王宗肯说去。
还有一个五月份会上。

อะไรที่ทำให้เรานะ
คิดว่า หน้าตาหรือเปล่าหรือว่านิสัย
หรือเปล่า อะไรที่ทำให้คิดว่าแฟนๆเนี่ย
ลื้มเรามากๆเลย 我觉得我自己的魅
力啊，呃，粉丝们都觉得我是一个呃。
Boy，一个阳光的一个 boy。然后呢，我自己觉得。

别人嗯都。

说这种反差感。

喜欢。 我喜欢。 I like. อะแล้วก็อยากจะ

หน่อยแล้วกัน 呃，谢谢泰国粉丝对我们的。
支持，也请继续支持我们，非常感。
嗯，特别特别开。

关爱和支持。

จุ๊จุ๊ The last one. เออ

泰国，然后呢，呃，希望下一次。